คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาดูอุบัติเหตุกันบ้าง
เกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายจังหวัดเหลือเกินนะคะ
อุบัติเหตุที่จะพาไปดูต่อไปนี้เป็นกรณีที่ตากับยายขับรถเก่งมา
แล้วก็พาหลานสองขวบนั่งรถมาด้วยพยายามจะแซงรถกระบะนะคะ
แต่ว่าแสงไม่พ้นชนรถกระบะแล้วก็ข้ามเลนไปค่ะ
จังหวะนั้นรถบรรทุกขับสวนทางมาชนเข้าอย่างจัง
เสียชีวิตทันทีเลยนะคะสามศพ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
อุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นบนถนนเหล่านาดีตำบลนาว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนะคะ
โดยพบรถบรรทุกหกล้อสีน้ำเงินบรรทุกดินเนี่ยมาเต็มคัน
สภาพรถด้านหน้าพังยับเยินอัดติดอยู่กับรถเก๋งสีดำ
สภาพเนี่ยตกลงไปข้างถนนทั้งสองคันเลยคนขับรถบรรทุกก็ได้รับบาดเจ็บ
และถูกเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว ตรวจสอบในรถเก๋ง
พบผู้เสียชีวิตสามศพคือในอาจวิชามูลอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนขับรถเก๋งแล้วก็ร่างของนางสมคิดภรรยา
แล้วก็หลานชายวัยสองขวบแปดเดือนนะคะ โดยสภาพศพของนางสมคิดนะคะ
ซึ่งเป็นยายเนี่ยกอดร่างของหลานเอาไว้แน่นเลยค่ะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้เครื่องตัดถ่างนะคะงัดร่างของทั้งสามคนเนี่ย
ออกมาจากซากรถ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีรถกระบะอีกหนึ่งคัน
สภาพด้านหน้ารถคือมีรอยเฉียวชนกันนะนะคะซึ่งจากการสอบสวนก็ทราบว่าในอาจ
ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งขับแซงซ้ายรถกระบะ
แต่ทีนี้มันแซงไม่พ้นค่ะก็เลยถูกรถกระบะชนท้าย
รถก็เลยเสียหลักหมุนข้ามไปอีกฝั่งนึงซึ่งจังหวะนั้นเองเนี่ย
มีรถหกล้อวิ่งสวนทางมาพอดีก็ทำให้ถูกชนเข้าอย่างจังนะคะ
ทั้งตาทั้งยายและหลานชายเสียชีวิตคาที่สามศพเลยค่ะ
ส่วนบริเวณริมถนนสายสามสี่เจ็ดที่ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคก
จังหวัดปฐุมธานีก็มีรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู สีบรอนเงินค่ะ
ทะเบียนสบศททเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดกรุงเทพ
คืออันนี้คือสภาพของรถเลยนะคะเสียหลักพลิกหงายล้อชี้ฟ้า
แล้วเกิดเพลิงไหม้อะค่ะเนี่ยค่ะไหม้รถทั้งคัน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้น้ำเข้าฉีดดับไฟ
ก็ใช้เวลาอยู่ราวสิบนาทีเพลิงจึงสงบค่ะ
จากการตรวจสอบภายในรถก็ไปพบร่างผู้เสียชีวิต
สภาพศพคือไหม้เกรียมแล้วบริเวณเบาะคนขับ
ก่อนจะมอบศพให้กู้ภัยนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อจะผ่าพิสูจน์และหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งนะคะ
ในที่เกิดเหตุนี้ยังไปพบชิ้นส่วนรถตกกระจายเป็นระยะทางถึงสี่สิบเมตร
จากการตรวจสอบมีใบขับขี่อยู่นะคะ ระบุชื่อคือนายวีรวัฒน์วิจิตรปรีชากุลอายุ สี่สิบสี่ ปี
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน พอไปถามจากผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ
เขาเล่าบอกว่าเห็นรถเก๋งคันนี้เนี่ยขับพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
จากนั้นเสียงโครมดังสนั่นค่ะแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ตามมา
จึงได้วิ่งเข้าไปดูจะให้การช่วยเหลือแต่เนื่องจากไฟมันไหม้รุนแรงอะนะคะ
ก็เข้าไปไม่ได้ก็ต้องแจ้งตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้เข้ามาช่วยค่ะ
มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันค่ะ อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพที่เกิดขึ้นไปพร้อมกัน ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเดี๋ยวกล้องหน้ารถจะจับภาพเอาไว้ได้
สักครู่คุณผู้ชมจะเห็นรถกระบะ ขับมาแล้วจะไปชนรถจักรยานยนต์
นี่ไงจังหวะนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะชนเข้ากลางแยกเลยนะคะ
กลางสี่แยกคำแม็กในตำบลไผ่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ก่อนเกิดเหตุคุณผู้ชมจะเห็นนะคะดูภาพไปพร้อมกันเมื่อสักครู่
มีรถจักรยานยนต์คู่กรณีขับมาจากอำเภอดอนจาน
คือมารอข้ามทางแยกถนนสายดังกล่าวแล้วค่ะ จู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์ขับพุ่งข้ามแยกมา
ทำให้รถกระบะที่ขับมาทางตรงเนี่ยเบรกไม่ทันชนเข้าอย่างจัง
คนขับกระเด็นตกกระแทกพื้นจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หมดสติ
ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะที่ตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุและจะสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมไปต่อเนื่องกันเลยที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นรถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งชนต้นไม้บริเวณถนนสายเชียงใหม่พร้าว
ที่ตำบลหนองจ้อมในอำเภอสันทรายตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
เดินทางไปตรวจสอบก็พบศพนาย ชตินนท์ จักรทรอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวจังหวัดน่าน
สภาพศพเนี่ยมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะกะโหลกเปิดมีเศษสมองกระจายอยู่ที่พื้น
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์สีดำล้มอยู่กลางถนนด้วย
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายนะคะได้ไปกินเลี้ยงที่บ้าน
เป็นบ้านเพื่อนย่านเทศบาลเมืองแม่โจ้
แล้วจากนั้นเพื่อนก็โทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่าน้ำมันหมด
ผู้ตายก็เลยขี่รถไปหาเพื่อนแล้วค่ะพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์เกิดเสียหลักล้มลงร่างในกระเด็นตกจากรถ
ศีรษะไปกระแทกกับต้นไม้ข้างทางจนเสียชีวิตดังกล่าวค่ะ